สองเราเมื่อสายัน
นี่วอร์มเสียงมาแล้ว

เป็นเพลงของคุณอาสัญญาพรนารายค่ะชื่อเพลงเมื่อสัญญาเมื่อสายั

เราย้อนตั้งแต่อดีตในอดีตเคยเดินสายอย่างไรเคยแสดงกันอย่างไรเราก็จะ คงอนุรักษ์ไว้ก็คือ มีนักร้องลองไมค์ก่อนตอนแรกเลยนะคะแล้วก็หัวหน้าวงออกแล้วก็มีตลกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รีวิวรีวิวก็คือหางเครื่องนะคะเขาเรียกว่าการแสดงตรงนี้ก็จะครบทีม
เอาบทอมตะของเพลงของสัญญาพรนารายณ์มาร้องแล้วก็เราจะสนับสนุนเด็กใหม่ๆที่กำลังจะไต่เต้าขึ้นมาที่จะเป็นนักร้องลูกทุ่งของเรากันต่อไป
คือสร้างคนใหม่ให้มีอนาคตเหมือนอย่างพี่สัญญาพรนารายณ์เหมือนอาสัญญาพรนารายณ์ในปัจจุบันนี้
คุณอาน่ารักมากนะคะ พูดคุยกับน้องดุดดิวกันนะคะ บอกว่าน้องวันหลังว่างเนี่ย ถ้าใครว่างมาแจมได้ นอกจากทำข่าวแล้วนะคะ แกบอกว่ามาเต้นก็ได้นะ ใช่โอ้ อ๋อ เหร
จังหวะคอมโบคุณผู้ชมทันไหมรุ่นนั้นอะแทบแทบแทบแทบอะไรอย่างเงี้ย เออพี่แจ็คไปแล้วล่ะพี่แจ็คชอบเลยทั้งร้องทั้งเต้นนะได้อยู่นะ คุณอาน่ารักมากเลยนะคะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมนะ ได้